คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะดูแล้วก็สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
หลานที่คุณตาคุณยายเลี้ยงมาตั้งแต่เขาอายุสามเดือน
เป็นอะไรอยู่ดีมาจิกหัวยายแล้วลากออกไปที่ถนน
แล้วก็เอาหัวเนี่ยโขกโขกกับพื้นถนนจนยายตายอะค่ะ
กระทืบยายซ้ำด้วยนะนี่คือตอนที่อะไร
ชาวบ้านไปจับตัวได้นี่คือนายพัตเตอร์แล้วหลานอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่ตำบลดอนอรังที่หนองกี่บุรีรำเนี่ยนะคะ
รวมถึงตำรวจที่สพนกี่เนี่ยจับตัวนายพัตเตอร์คนนี้
นายปิยนัทบุตรคามเพิ่งที่จะเพิ่งเพิ่งก่อเหตุอะ
ฆ่ายายวัยแปดสิบปีคุณยายคำตันน่ะจนตายอยู่ที่กลางถนนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ซึ่งชาวบ้านก็บอกพัตเตอร์เนี่ยนะเสพยามาหลายปีแล้ว
นี่เข้าออกศูนย์บำบัดเป็นว่าเล่นเลยก่อนหน้านี้นะ
ก็เพิ่งออกจากศูนย์บำบัดมาสามวันแล้วก็มาเสพยาอีก
ทีนี้วันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นพัตเตอร์เนี่ยค่ะเมายาบ้า
ทีนี้มันก็เดาเรื่องต่อได้แล้วคุณผู้ชม อืม
คุณตาคุณยายกินข้าวอยู่ตอนสี่โมงครึ่งพัตเตอร์มาถอดเสื้อ
ยาย บอกว่าเอ้ยแก้ผ้ามาแบบนี้ได้ยังไง
ไปใส่เสื้อไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดีไปใส่กางเกง
คือเขาไม่ใช่แค่ใส่ไม่ใช่แค่ไม่ใส่เสื้ออย่างเดียว
ใส่กางเกงด้วย ทีนี้พอพัตเตอร์หยิบกางเกงมาแล้ว
พัตเตอร์โยนทิ้งยายก็บ่นยายก็ด่าต่อคงจะโมโหแหละเนี่ย
จิกหัวยายแล้วก็ลากไปที่ถนนนี่คุณตาตะโกนนะ
ยายอย่าทำยายอย่าทำยายแต่พัตเตอร์ก็จับหัวยายอะ
โขกกับพื้นปูนซีเมนแล้วก็กระทืบ

ใช่ค่ะจนคุณยายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ขนาดตากับยายเลี้ยงมาตั้งแต่พัตเตอร์สามเดือน

แต่พัตเตอร์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นหลานไม่รักดี

ป้า ป้าเนี่ยคือลูกของคุณยาย
แล้วเป็นป้าของพัตเตอร์บอกว่าเอาไปประหารเลยได้ไหม
ญาติทุกคนใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงมาก
เพราะว่าพัตเตอร์อารมณ์รุนแรงไม่พอใจก็ทำร้ายคนอื่น
นี่ยังเคยพูดเลยสักวันหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาฆ่าใครหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่คิดไงว่าคนที่ฆ่าน่ะคือยายที่เลี้ยงดูมา
ตำรวจจับตัวไปแล้วก็แจ้งข้อหานะคะทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็เรื่องของการใช้สารเสพติด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่ฤทธิ์ของยาเสพติดแท้เลยนะ